เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องสาวไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดเลยนะ

พี่ชายเขาเนี่ยโดนคนมายิงถล่มเป็นสิบนัดนะคะ

กลายเป็นว่ามีสายปริศนาโทรมา

จ่ายสองแสนจบไม่จบ

ระวังนะคดีนี้จะไม่ใช่คดีฆ่า

จะเป็นคดีพลิกคดีโทษจะเบากว่านี้

แล้วอันนี้มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดลองดูค่ะ
ได้ยินเสียงรัวปืนใช่ไหมคะคุณผู้ชม

เนี่ยไอ้ที่รัวไปเนี่ยทั้งหมด

กล้องวงจรปิดจับภาพได้

คือคนร้ายเขาซ่อนอยู่ข้างร้านยาง
พอเดินออกมาปั๊บเอาเอาอาวุธปืนเนี่ย

อันนั้นคือนายกำทรนันทาอายุสี่สิบปี

ที่เราเบลออยู่ลูกศรสีเขียวอะค่ะ
หลังจากนั้นฝั่งผู้ก่อเหตุยังไม่ได้รีบไปไหนนะ

แล้วหนึ่งในผู้ก่อเหตุเดินมาเก็บปลอกกระสุน

นี่เกิดขึ้นตรงหน้าร้านยางรถยนต์ปากซอยบางนา สิบแปด
ที่ถนนเทพรัฐนะคะเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
ทีนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาเดือนกว่าแล้ว
น้องสาวบอกว่าพี่ชายที่ตายไปเนี่ยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
น้องกับเพื่อนของพี่
ซึ่งเป็นคนเจ็บชื่อว่านายปอนค่ะ
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางสายใหม่ต้องรอด
นายปอนถูกยิงเข้าขาด้วยนะคุณนะ

เขาเปิดแผลเปิดรูกระสุนให้ดูเลยนะ

ไอ้ที่มายิงแบบนี้มันมีปมมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ปอนเคยไปมีเรื่องกับใครมาก่อนหรือเปล่า
ในปอนเล่าแบบนี้ค่ะสงกรานเนี่ยนะ
ปอนกลับบ้านไปเที่ยวเขื่อนที่สังขะที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วไปมีเรื่องกับรุ่นน้องของพรม

พรมเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะแต่ไปมีเรื่องกับรุ่นน้องของพรม
อันนี้ที่เอาให้ดูนี่คือรอยขา รอยแผลที่โดนยิงอะนะคะ
ทีนี้ปอนบอกว่าจริงเคลียร์กันไปแล้วนะ

และไอ้วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวของปอนเองก็มานั่งดื่มกับนายกำทรคนตาย
แล้วก็มีเพื่อนอีกประมาณห้าหกคนอยู่ที่ซอยบางนายี่สิบค่ะ
ปรากฏว่าในพรมรุ่นพี่นั่นน่ะรุ่นพี่ที่ปอนเขาไม่มีเรื่องกับรุ่นน้องของพรมนะ
พรมวีดีโอคอลมาเลยท้าต่อยมึงไปหยามรุ่นน้องกูเหรออย่างเงี้ย
ทีนี้ค่ะฝั่งของนายกำทรคนตายดึงมือถือไปแล้วเหมือนกับจะคุย
ก็ทะเลาะกันอยู่ในสายอะค่ะ ใช่ จะไปเคลียร์ให้นะ
แต่ปรากฏว่าทะเลาะกันในสาย ใช่ทะเลาะกันในสายอย่างเดียวไม่พอนะคุณบุ๊ค
เพราะว่าในพรมส่งโลเคชั่นมาให้เลยบอกว่าอยู่ที่บางนายี่สิบ
มาสิมาสิดังนั้นค่ะในปอนกับนายกำทรก็เลยไปค่ะ
แต่พอไปถึงไม่เจอไงแต่ตอนจังหวะจะกลับนี่แหละ
ได้ยินเสียงพอได้ยินเสียงทางฝั่งนั้นน่ะตะโกนเฮ้ย
แล้วก็ยิงปั้งปั้งปั้งปั้งเลยอะค่ะ เหมือนว่านายพรมตะโกนคำเดียวนะ
ใช่เฮ้ยพอหันไปเท่านั้นแหละโดนกระหน่ำยิงแล้วก็เป็นเสียงตามในคลิปนะ
ใช่ทีนี้ฝั่งน้องสาวของนายกำทรผู้ตายเนี่ยนะคะเธอบอกว่ากังวลเหลือเกินค่ะ
เพราะว่ามีสายปริศนาโทรมาแล้วเหมือนกับบอกว่าเป็นนายจ้างของฝั่งผู้ก่อเหตุจะขอเคลียร์
เอาไปสองแสนจบคดี จบไม่จบเอาไม่จบใช่ไหมได้เดี๋ยวจะพลิกให้เป็นคดีทะเลาะวิวาท จบไหม
โทษมันเบามาคนละเรื่องกันเลยนะคะ
ดวลตัวต่อตัวก็ต่อยครับ คือโทรคุยนี่ลักษณะหาเรื่องกัน
มันหาเรื่องเราใช่ไหมเออ ครับผมขอโทษผมนับถือพี่อะไรเงี้ย ครับ
แต่เราก็ขอโทษเขาไปตลอดเวลา ครับขอจบอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับ

ก็กลัวเขาเขาก็แบบพูดข่มขู่ประมาณว่าแบบคือเขารู้จักแบบคนกว้างขวางอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้หนูรับเงินสองแสนแล้วก็ทำสัญญากับเขาให้จบ
แล้วก็ให้หนูไปยกฟ้องคดีทั้งหมดแล้วค่อยกลับมารับเงิน
ก็คือเขาจะจ่ายสดให้หนูเลยสองแสน หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รับ
นี่ สิบเอ็ดโมงสามสิบแปด ใช่ไหมเดี๋ยวบ่ายโมงวันนี้ค่ะ ทางคุณเอกภพ
สายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะคะประสานไปยังผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าและเดี๋ยวบ่ายโมง
ไปคุยกันค่ะแล้วจะให้ผู้เสียหายเนี่ย
น้อยผู้เสียหายเองเขาจะได้มั่นใจในเรื่องของการดำเนินคดีด้วยไง
คือคุณเอกพบบอกแบบนี้นะฝากไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ
คุณเป็นนายจ้างที่จะมาเคลียร์ให้นะจะจบด้วยสองแสน
แม้ว่าคุณจะเป็นนายกคุณเอกพบบอกแบบนี้
คุณจะเป็นนายกคุณก็เปลี่ยนแปลงคดีอะไรไม่ได้

หมายถึงสายปริศนาที่โทรมาหาน้องสาวนะนะ
เปรียบเทียบไงว่าแม้คุณจะเป็นนายกใหญ่มาจากไหนแค่ไหนเนี่ย

ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะไปเจอผู้การตำรวจนครบานห้าเลย
โทษฆ่าคนตายจะพลิกให้มาเป็นคดีทะเลาะวิวาส